ก็ถือว่ายังเป็นเรื่องเป็นประเด็นที่เราก็ต้องตามกันต่อเนื่องนะคะ
เมื่อวานนี้สาธารณสุขศูนย์สบคค่ะศูนย์โควิดสิบเก้าของไทยนะคะ
มีการแถลงตัวเลขน่าจะเป็นข่าวดีในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
เพราะตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงปกติ
เราได้ยินร้อยร้อยนิดร้อยกว่าใช่ไหม
เมื่อวานนี้เป็นในวันแรกในรอบสัปดาห์เลยนะคะ
ที่ตัวเลขไม่ถึงร้อย
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่ แปดสิบเก้า รายค่ะ
เมื่อวานนี้นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน
โศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า

ก็มีการพูดถึงสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่
อย่างที่บอกไปก็คือ แปดสิบเก้า ราย

คือเป็นกลุ่มที่มีประวัติไปสัมผัสกับผู้ป่วยก่อนหน้า
เช่นในสถานที่สนามมวยสองราย
กลุ่มที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อ สามสิบสาม ราย
แล้วก็สถานบันเทิงสองราย
สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้า ยี่สิบเก้า รายค่ะ
นี่ค่ะกราฟิกทำให้ดูง่ายต่อการเข้าใจแบบนี้นะคะ
กลุ่มต่อมาเป็นกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ สี่สิบแปด ราย
แบ่งเป็นผู้ที่เดินทางกลับต่างจากต่างประเทศ ยี่สิบเอ็ด ราย
ในจำนวนนี้ก็เป็นคนไทย สิบแปด รายต่างชาติ สาม รายค่ะ
รวมถึงกลุ่มที่ไปสัมผัสกับผู้เดินทาง
กลับมาจากต่างประเทศเจ็ดรายด้วยกันนะคะ
ไปสถานที่ชุมชน ห้า ราย อาชีพเสี่ยง สิบสอง รายค่ะ
บุคลากรทางการแพทย์สามราย
แล้วก็กลุ่มที่อยู่ระหว่างการสอบสวนโรค แปด รายด้วยกันนะคะ
ในข่าวร้ายก็มีข่าวดีนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีผู้ป่วยที่รักษาจนหาย
แล้วก็เดินทางกลับบ้านแล้ว สามสิบเอ็ด รายด้วยกันนะคะ
เมื่อวานนี้มีคนเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งราย
เพราะฉะนั้นก็รวมแล้วสำหรับยอดผู้เสียชีวิต
โรคโควิดสิบเก้าในประเทศไทย
อยู่ที่ ยี่สิบ รายด้วยกันนะคะ
รายที่เสียชีวิตเมื่อวานนี้เป็นชายไทยอายุเจ็ดสิบสองปี
มีโรคประจำตัวความดันโลหิตสูง
ไขมันในเลือดสูงเป็นเบาหวาน
โดยเข้ารับการรักษาตัวที่สถาบันสวงอก
แล้วก็เสียชีวิตในวันที่สามเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วไปดูตัวเลขภาพรวมนะคะ
สำหรับประเทศไทยตอนนี้ยอดผู้ป่วยสะสมนะคะ
อยู่ที่ สองพัน กับอีก หกสิบเจ็ด ราย
รักษาตัวหายกลับบ้านแล้ว หกร้อยสิบสอง รายนะคะ
กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า ราย
แล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะยอดเสียชีวิตสะสมนะคะยี่สิบรายด้วยกัน
ทีนี้คุณผู้ชมประเด็นที่น่าสนใจเมื่อวานนี้ที่โฆษกสบคแถลงนะคะ
บอกว่ากลุ่มคนที่เป็นกลุ่มที่มีโอกาสแพร่เชื้อมากที่สุด
เดาซิอายุเท่าไหร่ ไม่น่าเชื่อนะ อายุเท่าไหร่
กลุ่มคนที่มีโอกาสแพร่เชื้อมากที่สุดอายุระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปี
คือคือก่อนหน้านี้มีคำพูดที่ว่าโควิดเขาจะเล่นงานผู้สูงอายุ
แต่ผลที่มันออกมามันไม่ใช่แบบนั้น
ปีนะคะส่วนเมื่อก่อนเนี่ยลักษณะกราฟการเพิ่มเนี่ย
กระจุกตัวอยู่ที่กรุงเทพมหานครใช่ไหมคะ
แต่ว่าตอนนี้โคศกสบคบอกว่ากรุงเทพมหานครกับต่างจังหวัด
มีความเสี่ยงเท่ากันฟังดีนะมีความเสี่ยงเท่ากัน
ดูได้จากอะไรล่ะดูได้จากยอดตัวเลข
อัตราการเพิ่มของตัวเลขของผู้ป่วยในจังหวัดของท่านนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นโคศกสบคบอกว่าหลังจากนี้มีความหวัง
หวังว่าการประกาศใช้เคอร์ฟิลล์คือห้ามออกจากบ้าน
ตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตีสี่อีกวันนะ
น่าจะมีส่วนทำให้ตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อลดลง
แล้วก็มีการแพร่ระบาดตอนนี้นะคะไปดูแล้วเนี่ย
ประเทศไทยมี เจ็ดสิบหก จังหวัดกับอีกหนึ่งเขตการปกครอง คือกรุงเทพมหานคร
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะพูดรวบไปว่า เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมโดนเจาะไข่แดงไปแล้ว หกสิบสี่ จังหวัด
เพราะฉะนั้นมี สิบสาม จังหวัดที่ยังไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อที่ยังรอดปลอดภัย
ก็รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะคะขอให้ทุกคนรอดปลอดภัยสิบสามจังหวัด
ภาวนาขอให้อย่าถูกเจาะไข่แดงนะ
สำหรับสถิติที่บอกว่าตอนนี้เหลือสิบสาม ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีสิบห้า ใช่ใช่ค่ะอ่า
ทีนี้คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องค่ะสำหรับการประกาศใช้เคอร์ฟิลล์นะคะ
ประกาศใช้เริ่มตั้งแต่วันศุกร์ใช่ไหมคะ
ไปดูปรากฏว่าก็ยังมีคนที่ฝ่าฝืนกฎหมายขัดคำสั่งนะคะ
พลตำรวจโทดำรงศักดิ์ กิติประพัฒน์
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ก็มีการดำเนินคดีกับผู้ที่ฝ่าฝืนประกาศ
ห้ามออกจากเคหสถานของคืนวันที่สามเมษายน
ต่อเนื่องไปยังเช้ามืดของวันที่สี่เมษายน
คือเป็นคืนแรกนั่นแหละที่มีการบังคับใช้กฎหมาย
ปรากฏว่ามียานพานะผ่านจุดตรวจเกือบทั้งสิ้น แปดพัน คัน

ส่วนใหญ่แล้วกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ย
เป็นกลุ่มที่ได้รับการยกเว้นทั้งหมดเจ็ดกลุ่ม

ก็เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภค
การเกษตรการเข้าเวรทำงานเช่นคุณหมอเช่นพยาบาล
โรงงานอุตสาหกรรมที่ไม่สามารถหยุดได้ในเวลากลางคืน
ก็คือคนที่ทำงานเป็นเวรเป็นกะนะคะ
นอกจากนี้ค่ะยังไปพบว่ามีคนฝ่าฝืนโดยไม่มีเหตุอันควรไม่มีเหตุผล
ช่วงที่มีการประกาศใช้เคอร์ฟิลล์มียานพาหนะจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คัน
มั่วสุมเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อในเคหสถาน
จำนวนสามคันคิดเป็นคนก็คือแปดคนด้วยกันนะคะ
ผลการดำเนินคดีก็ต้องมีการตักเตือนกันตักเตือนกันไปเก้าสิบสี่คน
ดำเนินคดี สี่สิบสอง คน ซึ่งการดำเนินคดีเน้นกลุ่มที่มั่วสุมเพื่อแข่งรถ
ไม่มีเหตุผลเพียงพอเช่นอะไรบ้างล่ะไปงานเลี้ยงไปตี้ไปตี้ไปปาร์ตี้
ต่อการประกาศเคอร์ฟิลล์บางคดีก็เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเมาสุราด้วย
ก่อนหน้านี้มีคนเมาเมาแล้วขับนี่แหละฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์นะคะ
ส่วนกำลังตำรวจใช้ทั้งสิ้นเยอะนะคะ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า นาย
กำลังพลเรือนก็คือเป็นอาสาสมัครทหารรวมทั้งสิ้น สามหมื่น นายด้วยกันค่ะ ค่ะ
จากสถิติจังหวัดที่คุณโรสลินบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่า
ตอนแรกไม่มีผู้ติดเชื้อ สิบห้า จังหวัดด้วยกัน
หลังจากที่มีการประกาศออกมาเมื่อวานนี้ลดลงเหลือ
จังหวัดที่ถูกโควิดเล่นงานล่าสุดเป็นจังหวัดที่มีการเตรียมความพร้อมจังหวัดแรกของประเทศไทยลำปางค่ะ

ใช่ค่ะผู้ว่านโรงศักดิ์เนี่ยนะคะบอกว่าโอ้โหใช้คำนี้เลยแทบจะร้องไห้
เพราะเตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดีเพราะว่าท่านเป็นห่วง

ดูแลของประชาชนที่
อยู่ในความดูแลของท่านเองเนี่ยนะคะนายนโรงศักดิ

ควบคุมโรคพื้นที่ลำปางแถลงข่าว

ประกาศออกมาว่าที่ลำปางตอนนี้มี
ผู้ป่วยทีนี้เจอทีเดียวเนี่ย
เป็นคุณแม่ของครอบครัวนี้อายุห้าสิบแปดปีขายของชำอยู่ในหมู่บ้าน
และมีโรคประจำตัวด้วยคือโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง
ป่วยด้วยอาการโควิดเริ่มมีอาการ สามสิบเอ็ด มีนาคม
ปัจจุบันรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลงาวนะคะ
ติดมาจากใครล่ะก็ติดมาจากลูกสาวไง
ลูกสาวเนี่ยมีอาชีพขายเสื้อผ้าที่ตลาดนัดรถไฟที่กรุงเทพ
แล้วก็เดินทางกลับที่อำเภองาว
หลังจากนั้นมีอาการไข้ไอเจ็บคอปวดศีรษะอาการโควิดชัดมาก
คือเริ่มมีอาการแบบนี้ สิบเจ็ด มีนาคม
ตอนแรกไม่ได้ไปหาหมอนะรอไปเรื่อยค่ะ
ตั้งแต่สิบเจ็ดจนถึงยี่สิบสอง ห้าวันทนอยู่แบบนั้นนะคะ
หนักแล้วเธอบอกไม่ไหวแล้วไปที่โรงพยาบาลงาว
ตรวจรักษาอาการที่เธอบอกหมอไปไอเจ็บคอปวดศีรษะ
แต่คุณหมอไม่ได้ให้ตรวจโควิด
เพราะไปบอกข้อมูลกับคุณหมอว่าก็มีเพื่อนชาวญี่ปุ่นนะ
แต่เพื่อนชาวญี่ปุ่นเขายืนยันว่าไม่ได้ติดเชื้อ

จากนั้นเดินทางกลับบ้าน
แต่ทีนี้คุณหมอขอนัดมาตรวจอีกทีไม่มาแล้วทีนี้
คุณหมอก็เลยต้องตามถึงบ้านจับตรวจโรคปรากฏเป็นโควิด
ส่วนอีกหนึ่งคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันนะคะ
ที่ติดโรคไปด้วยก็คือคุณป้าค่ะ
ถามว่าคุณป้าเนี่ยทำไมถึงติด
แม้ว่าจะอยู่บ้านบ้านหลังเนี่ยติดกันนะ
แต่ไม่ได้อยู่ในบ้านหลังเดียวกัน

เพราะว่าช่วงกลางวันครอบครัวนี้จะเดินไปมาหาสู่กัน
และรับประทานอาหารด้วยกันทุกวันค่ะ
ทั้งสามรายเป็นการติดเชื้อที่เกิดจากการเคลื่อนย้าย
จากกรุงเทพมหานครสู่ต่างจังหวัด
ทางผู้ว่าเองนะคะขอร้องเลยทีนี้

ขอร้องให้คนจากพื้นที่เสี่ยง

ผู้ว่าบอกแบบนี้เพราะจะทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคค่ะ

เรียนตรงนี้ถ้าผมถอดได้แล้วผมขอความกรุณาได้เนี่ย
ผมอยากจะกลับวิงวอนนะฮะพี่น้องท่านอื่น
ไม่จำเป็นท่านอย่าเคลื่อนย้ายเลยนะครับ
โดยเฉพาะจากกรุงเทพหรือจากเมืองที่เสี่ยงเนี่ย
ท่านกลับมาท่านมาสร้างความเสี่ยง
ให้กับญาติพี่น้องให้กับพ่อแม่ด้วย
ไม่ใช่เฉพาะท่านผู้ว่านรงศักดิ์หรอก
หลายคนหลายหน่วยงานและภาครัฐเองก่อนหน้านี้ก็ขอร้องไปแล้วนะคะ
ว่าอย่าให้มีการเคลื่อนย้าย
เพราะนี่มันเป็นอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดจริงนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามหลังจากพบผู้ติดเชื้อแล้วทางจังหวัดทำอย่างไรค่ะ

พร้อมพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในพื้นที่
แต่หลังจากการประกาศปิดหมู่บ้านนะคะ
เป็นการปิดแบบทันทีเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านที่เป็นกลุ่มชนเผ่าเขาตกใจ

แต่ว่าผู้นำชุมชนก็เข้าไปพูดคุย
ไปทำความเข้าใจแล้วก็กลับเข้าไปสู่หมู่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ
สรุปตอนนี้ลำปางมีผู้ป่วยเพิ่มแล้วนะ
ผู้ป่วยกลุ่มแรกก็คือสามราย
พยายามหลีกเลี่ยงมาตลอดดูแลเข้มงวดตลอด
รายเป็นผู้หญิงเดินทางกลับมาจากภูเก็ต
ภูเก็ตเป็นพื้นที่เสี่ยงเนี่ยนะคะนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์
ว่าราชการจังหวัดสกลนครพร้อมทีมแพทย์ลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
ไปที่บ้านดงสง่าตำบลหนองแปนอำเภอเจริญศิลป์
ไปติดตามหากลุ่มเสี่ยงใกล้ชิดผู้ป่วย
พบว่าผู้ป่วยเดินทางกลับจากภูเก็ต ยี่สิบ มีนาคม
พอมาถึงก็พยายามปฏิบัติตัวแหละกักตัวอยู่ในบ้าน
แต่บางวันออกไปซื้อของเป็นของใช้ที่ร้านขายของชำแถวบ้าน
สวมหน้ากากไหมสวมหน้ากากนี่เป็นร้านขายของชำที่เขาขายให้เนี่ยนะคะ
แต่ต้องปิดไปแล้วดูสิเนี่ยเขาก็ได้รับผลกระทบ
เพราะว่าคนคนเดียวเนี่ยนะคะไปซื้อของที่ร้านเขาเขาก็ต้องปิด
ตัวเขาก็ต้องกักตัวปิดสิบสี่วันแบบนี้ค่ะ
ช่วงที่ผู้หญิงคนนี้ไปซื้อของที่ร้านขายของชำเขาสวมหน้ากากอนามัย
แต่ปิดแต่ปากไม่ได้ปิดจมูก นี่คือคำบอกเล่าของเจ้าของร้านเนี่ยนะคะ ครับ
และหลังจากนั้นวันที่สามเมษายนผู้หญิงคนนี้ไปหาหมอ
ด้วยอาการจมูกไม่ได้รับกลิ่นลิ้นไม่รับรสชาติ
ก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลสรุปติดโควิดนะคะ
ผู้ว่าตอนนี้สั่งกักตัวคนในครอบครัวด้วยอีกสี่คน
พ่อแม่ยายแล้วก็ลูกวัยห้าขวบ
ไม่ให้ออกจากพื้นที่เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
นี่คือเหตุผลนะคะที่เรานำเสนอข่าวไปนะคะ

นอกจากจะส่งผลกระทบต่อตัวเองเนี่ย
พอเรากลับ บ้านไปคนที่รอเราอยู่เนี่ยได้รับผลกระทบ ค่ะ
และคนแถวบ้านเขาก็ได้รับผลกระทบ
เอาเชื้อมาฝากคนในบ้านอีกไม่ควรนะ